ยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง

เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนในหลายพื้นที่

ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ
มีการกระจายตัวในหลายจุดของเมืองไทยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับพม่าฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับ

อกจากนี้อีสานเหนือก็มีการกระจายตัวของฝนอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับถ้าหากเราดูการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่เข้าปกคลุมเมืองในของเราเนี่ยนะครับ
กระแสลมยังคงเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นมรสุมฤดูฝนนะครับ
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีความแรงขึ้นนะครับ
ถ้าหากเราดูเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าสีเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสีเขียวคือเริ่มแรงขึ้นนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมเนี่ยนะครับจะเริ่มมีการหมุนวนนะครับมาอยู่ตรงนี้
นั่นก็หมายความว่ามีการเหนียวนำเอากลุ่มฝนเข้ามารวมตรงนี้ครับ
ซึ่งกลุ่มฝนที่จะมารวมก็จะเป็นกลุ่มฝนที่ปกคลุมแถวบริเวณประเทศจีนเนี่ยแหละครับก็จะมีการผ่านเข้ามา
ลักษณะการเคลื่อนที่ผ่านของกลุ่มฝนเป็นอย่างไรมาดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนะครับ

นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ